คุณผู้ชมครับในพื้นที่ของประจวบคิริขัน
ชาวบ้านคลองลอยยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ

เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหากันล่วงหน้า
จากนี้ไปเนี่ยยังไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร
เพราะมีบ้านบางหลังครอบครัวบางครอบครัว
ประชาชนบางคนต้องสูญเสียทรัพย์สินสิ่งของมีค่า
รวมทั้งที่อยู่อาศัยไปกับสายน้ำ
เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณอารยาโพจาครับ
ขนของอะไรออกมาได้บ้างคะ
ไม่ทันนะจ๊ะเพราะทุกครั้งตอนอ่างแตกมันยังไม่ขนาดนี้นะ
ตอนนี้หนักหนักกว่าทุกครั้งที่เป็นมาเลย

ก็ขอให้ว่าลุงตูนั่นแหละมาช่วยหน่อย
พอมาเนี่ยคนใครเขาที่เขาไม่แวะช่วยเหลือ
เขาก็หาว่าปลูกบ้านใกล้น้ำจุดเสี่ยง
แต่ทีนี้ถ้าเป็นจุดเสี่ยงสอบประกอบเขาเล้งเห็นแล้ว
ว่าถ้าเป็นจุดเสี่ยงเขาก็คงไม่ออกสอบประกอบให้เราหรอก
นี่เป็นสอบประกอบชุมชนใช่ไหม
ชีวิตเราแม้จะยากดีมีจนเราก็รักของเรา

ที่ว่าเออนอนหลับปุ๊บตื่นขึ้นมา
พาลอยไปตามน้ำเราก็คงไม่ทำแบบนั้นหรอกจ้ะ

หนึ่งในชาวบ้านที่บ้านพังเสียหายจากน้ำป่า
เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังทั้งน้ำตาว่าเห็นบ้านพังไปต่อหน้าต่อตาในคืนเกิดเหตุ
สิ่งที่เธอนำติดตัวมาได้เพียงสิ่งเดียวนั่นคือเสื้อผ้าที่สวมใส่
นอกจากนั้นถูกกระแสน้ำพัดไปจนแทบไม่เหลือ
ค่ะและที่ที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้คือหมู่แปดของตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ภาพจากด้านหลังนี้ ถ้าเกิดว่ามองเป็นภาพปัจจุบัน
นี่คือสภาพของคลองแล้วก็ถูกน้ำซัดนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะเป็นบ้านหกหลัง
ซึ่งถูกน้ำป่านั้นซัดพังเสียหายไปในคืนเดียว
ชาวบ้านที่นี่ต้องการความช่วยเหลือค่ะและได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียว
สิ่งที่ชาวบ้านที่นี่กังวลนั่นคือปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงตลอดทั้งวัน
และที่สำคัญถนนที่เหลือเพียงเลนเดียวถ้าหากปริมาณน้ำป่าไหลบ่าเข้ามาอีกครั้ง
ก็อาจทำให้ชาวบ้านที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บ้านคลองลอย ตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เสียหายหนักกว่าทุกจุด เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำจุดแรกจากเทือกเขาตะนาวศรี
และเมื่อปริมาณฝนตกลงมาอย่างหนัก การประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ทำให้ชาวบ้านเริ่มวิตกกังวลมากขึ้น
บางรายถึงกับเครียดรับประทานอาหารไม่ได้นอนไม่หลับ
เนื่องจากต้องเฝ้าดูสถานการณ์น้ำตลอดทั้งคืน